หนูบอกอ๋อคุณแม่ขอหลังออกพรรษาแล้วกันค่อยเจอกันใหม่

จริงดาราหลายคนเขาบอกว่าเนี่ยรอดูว่าคุณแม่มดต้องขยี้แน่เลย
อ๋อช่วงนี้คุณแม่มดเขาถือศิลปกินเจ

หลังสิบพฤศจิกาว่ากัน อาจารย์ช้างเตือน
อะไรนะ สิบพฤศจิกา ช้างเตือนไว้ แม่เอาเอาเลเวลสักสี่สักห้าก็พอไม่ต้องเต็ม ต้องรอถึงวันที่สิ

กันใหม่ เออขอ reset ชีวิตก่อนนะฮะ เอามาเรื่อง reset ก่อนเหรอ reset ก่อนนะ สำเนียงก็ได้แม่ไม่ต้องเอาอารมณ์เอาสำเนียงแบบอ้าวอ้าวอะไรอย่างเงี้ย เอาเวลาอ่าน นางปั่นเธอนางปั่น ผี มาเรื่องกระตุก
อมขาเมาส์กันอีกแล้วหลังจากเพจเฟซบุ๊คจัดโป๊ะดาราเนี่ยออกมาพูดถึงดาราซี

โดยระบุว่าได้ไปร่วมงานสัมภาษณ์นักแสดงซีรีส์วายหลายคน จนกระทั่งสัมภาษณ์นักแสดงชายคนหนึ่ง
แต่บังเอิญผู้จัดการสาวเดินมาจับแขนอย่างแรง

เพราะมันเป็นเด็กอักกะตันยูชั้นต่ำตลาดล่าง
นี่ไงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เนาะกระตันทำไม่ค่อยเป็น

เด็กอักขตันยูชั้นต่ำตลาดล่าง
ส่วนวีดีโอทางเพจยังเก็บไว้อยู่
แล้วถ้าคิดอย่างนี้ใครจะไปรู้

ก็คิดว่าจะเอายังไงดีจะโชว์หลักฐานดีไหม
สงสัยว่าต้องวางโทรศัพท์ไว้หน้าห้องน้ำแล้ว
พร้อมทิ้งท้ายไว้ด้วยรหัสโทรศัพท์
มีสิคุณแม่ อร่อยด้วย

น้องคะต้องลองเข้าไปอ่านใน

ไม่เจอ ซีรีส์วายมีหกสิบเรื่องผัดไทย ค่ะ ไม่เจอหรอ ใช่

ประเทศไทยเป็นประเทศไทยที่มีซีรีส์วายเยอะที่สุดในโลก

หลังจากที่ข่าวนี้ออกมาวันนี้ก็มีต่ออีกแล้วอีกเพจหนึ่ง
เขาก็บอกว่านักแสดงซีรีส์วายคนนี้
ก็คือมีปัญหากับนักแสดงร่วมตลอดเวลา
ที่ผ่านมาเมื่อย้อนกลับสักสองปีที่แล้ว
ก็มีปัญหากับนักแสดงที่เล่นด้วย
เพราะเป็นคนเยอะสิ่งเขาบอกอย่างเงี้ย ที่ไหนอะ

ใครจะมากล้ามีฤทธิมีเดชกับแม่ล่ะ ไหม ถูกค่ะ อ่านข่าวอื่นเบลล่าค่ะเข้าชุดไทยค่ะผัดไทยขาชุดไทย
แหมมันก็อยู่ด้วยกันบริษัทมันก็อยู่ด้วยกัน
มันก็ต้องมีแม่ขอคิวไปรายการไม่ยอมมา

ขอให้พี่มดขอคิวใครก็ต้องไป
อยากออกรายการส่วนมากคุณแม่เทเขาเนอะ

ไม่ต้องมาหรอกค่ะฉันสัมภาษณ์คนอื่นไม่ต้องมาค่ะ

ไม่พูดจริงไม่ต้องมากับลูกเปลืองไม่ต้อง

ถ้าน้องเขาส่วนใหญ่น้องเขาถ้ามุติเขาไม่มาปุ๊บ

น้องไม่เยอะพี่เยอะกว่า

ถ้าคนไหนขึ้นชดเขาว่าลูก

ถ้าเกิดใช้พูดใช้ชื่อเฉยๆอย่างเงี้ยก็จะ
อะไรอย่างเงี้ย ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
โปรดติดตามตอนต่อไป